ระหว่างสามีกับภรรยาแต่เป็นชาวต่างชาติที่มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยนะคะ สามีเป็นชาวไต้หวันค่ะ
ฆ่าบีบคอพันรยาซึ่งเป็นชาวจีนแล้วจากนั้นค่ะโหดเยี่ยมมาก
เอาศพเนี่ยยัดลงไปในกระเป๋าเดินทางแล้วก็เอาขึ้นรถตัวเอง
เอาไปถ่วงน้ำไปถ่วงทะเลเอาตอนแรกเอาไปหย่อนที่บางแสน
และตั้งแต่วันที่แปด ศพถูกพัดมาเรื่อย
จนถูกมาพบอยู่ที่ศรีราชาหลังใช่ค่ะก็คือวันที่สิบ
มกราคมเป็นวันที่ถูกพบศพแล้วก็เอาขึ้นมาเนี่ยนะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาวเลี่ยวเป็นชาวจีนอายุสามสิบสามปีค่ะ
ศพถูกพบนะคะอยู่ในกระเป๋าวันที่สิบมกราคมที่ผ่านมา
สภาพศพลักษณะตัวงอค่ะศีรษะถูกพันด้วยผ้าเทปสีเหลือง
ปิดตาทั่วทั้งศีรษะเลยและถูกคลุมด้วยถุงดำอีกชั้น
รัดด้วยเชือกไนลอนสีเขียวอีกชั้นหนึ่งอีก และที่ข้อมือทั้งสองข้าง ครับ
ข้อเท้าทั้งสองข้างถูกรัดด้วยเคเบิลไทยนะคะ
เมื่อวานนี้ตำรวจภูธรศรีราชาจังหวัดชนบุรีก็ทำงานตั้งแต่พบศพทำงานเลยนะคะ
แล้วคนที่ถูกตกเป็นผู้ต้องสงสัยมากที่สุดก็คือสามีชาวไต้หวัน
เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุหายไปเลยหาตัวไม่เจออันนี้น่าสงสัยหนักนะคะ
สรุปสุดท้ายก็เป็นอย่างที่ตำรวจสงสัยจริงและจับกลุ่มตัวได้นะคะเนี่ยค่ะ
สามีคนนี้นะคะชื่อว่าในลู่จื่อหยางอายุสามสิบแปดปี
เป็นสามีของผู้เสียชีวิตค่ะไปจับกลุ่มตัวได้ที่คอนโดแห่งหนึ่ง
ในตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชานะคะ ซึ่งภายหลังจากการถูกจับกุม ครับ
ผู้ก่อเหตุมีสีหน้าค่อนข้างเครียดเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวขึ้นรถทันทีค่ะ
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะที่สภศรีราชา ในรู้จือหยางค่ะ
หลังจากที่สอบสวนเสร็จเรียบร้อยตำรวจเปิดเผยข้อมูลออกมา
เขารับสารภาพเลยบอกเป็นคนลงมือก่อเหตุ
ฆ่าภรรยาตัวเองจริงสาเหตุที่ลงมือก็เพราะนางสาวเลี้ยว
ทะเลาะเกี่ยวกับปัญหาการทำธุรกิจทำร่วมกันนะ
เป็นธุรกิจขายเสื้อผ้าส่งออกมีปัญหาเรื่องการเงิน
แล้วก็ทำยังไงคุยกันจะทำยังไงดีให้มันออกมาดี
ทะเลาะกันเรื่องนี้และอีกหนึ่งเรื่องที่ทะเลาะกันหนักเลยก็คือลูก
ลูกวัยสามเดือนคลอดออกมาไม่นานมีการแย่งสัญชาติกันเกิดขึ้น
ฝ่ายชายอยากให้ลูกเป็นสัญชาติไต้หวันฝ่ายหญิงอยากให้ลูกมีสัญชาติจีน
ตกลงกันไม่ได้เวลาสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยทะเลาะกันมาตลอดนะคะ
แล้ววันที่แปดมกราคมที่ผ่านมาทั้งคู่มีปากเสียงกันรุนแรงก็คือข้างห้องเนี่ย
เขาให้การกับตำรวจบอกว่าโหทะเลาะกันรุนแรงมากแล้ววันนั้นแหละ
เป็นวันที่นางสาวเลี่ยวหายตัวไปไม่เจอแล้วเพื่อนข้างห้องไม่เจอแล้วเนี่ยนะคะ
มาดูกราฟิกกันหน่อยนะคะสำหรับพฤติการของผู้ชายคนนี้
ที่เป็นชาวไต้หวันฆ่าเมียตัวเองเนี่ยนะคะ ชื่อว่าในลู่ค่ะ
ลงมือบีบคอนางสาวเลี่ยวพันรยาก่อนจากนั้นขาดอากาศหายใจและเสียชีวิต
หลังจากนั้นในลู่เดินไปซื้อเทปกาวสีเหลือง เคเบิลไทสีขาว เชือกสีเขียว
แล้วก็ถุงดำที่ร้านขายอุปกรณ์การชั่งในห้างแห่งหนึ่งตำบลศรีราชานี่แหละ
อำเภอศรีราชาหลังจากนั้นกลับมาที่คอนโด
เอาศพยัดใส่กระเป๋าลากกระเป๋าออกมาจากห้องครับ
เอามาขึ้นท้ายรถฮอนด้าสีขาว อ่า
ไปเลยค่ะไปที่ทะเลไปโยนลงในทะเลอืม
หลังจากนั้นในลู่ยังคงวนเวียนอยู่ในพื้นที่เกิดเหตุ
แม้ว่าจะผ่านไปสามวันคือไม่ได้กลับคอนโดหรอก
แต่อยู่แถวนั้นแหละอยู่ในพื้นที่ที่ตัวเองเอาไปทิ้งเนี่ยนะคะ
สรุปสุดท้ายมาถูกจับกุมได้นะคะ จากนั้นตำรวจควบคุมตัวไปชี้จุดที่นำร่างของภรรยาเนี่ย
ไปทิ้งที่ริมทะเลอยู่ในซอยหาดกัปตันยุทธ
เขตพื้นที่ของทหารเรือตำบลท่าพระ โดยตำรวจสภศรีราชาแจ้งข้อกล่าวหา
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซ่อนเร้นอำพรางศพส่วนศพครอบครัวกำลังจะเดินทางมารับศพนะคะ
ซึ่งจะเดินทางมาจากประเทศจีนส่วนเพื่อนของผู้เสียชีวิต
เล่าว่าทั้งคู่เนี่ยคบหากันปีกว่าแล้วฝ่ายหญิงไปไปมามา
ระหว่างจีนกับไทยหลังจากนั้นมีลูกด้วยกันหนึ่งคน
ล่าสุดค่ะนางสาวเลี่ยวเดินทางเข้าประเทศไทยยี่สิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมา
และระหว่างนั้นเองนะคะเพื่อนยังติดต่อได้อยู่เลย
ครอบครัวติดต่อนางสาวเลี่ยวผู้เสียชีวิตได้อยู่เลยแต่ว่าวันที่ติดต่อไม่ได้
วันสุดท้ายคือวันที่แปดมกราคม จากนั้นมีการจับพิรุธของสามีชาวไต้หวันนะคะ
ทำตัวเป็นเมียตัวเอง เหมือนว่ายังมีชีวิตอยู่ติดต่อกันปกติ
แต่ครอบครัวกับเพื่อนบอกว่าภาษาที่ใช้มันไม่ใช่ไง
มันไม่ใช่นะแม้ว่าจะพยายามเนี่ยนะคะแต่สรุปสุดท้าย
ก็ไม่ใช่จริงและเขาก็เป็นคนฆ่าเองเนี่ยนะคะ
อกจากนี้ปลายปีที่ผ่านมานะคะในลู่เนี่ย
เอาเป็นว่าไม่ใช่คนดีนะมีคดีติดตัวมาก่อนด้วย
ลักษณะของคดีการช่อโกง เพราะว่ามีผู้เสียหายชาวจีนหลายรายค่ะ
มาแจ้งความในประเทศจีนนะเป็นคดีที่เกิดขึ้นในประเทศจีนนะคะ
บอกว่าในลู่มาหลอกขายตั๋วคอนเสิร์ตนักร้องไต้หวันให้ ครับ
โดยอ้างว่าสนิทกับนักร้องคนนี้เจ้าของคอนเสิร์ต
ถ่ายรูปกอดคอกันสนิทกันมากเลยแล้วก็บอกว่า
เขาสนิทมากจนถึงขั้นมีตัวพิเศษนะราคาแพง
จะได้ใกล้ชิดเวทีเอามาขายเอามาหลอกขาย
แต่สรุปสุดท้ายพอได้เงินไม่เอาบัตรคอนเสิร์ตให้กับคนที่มาซื้อเนี่ยนะคะ
นอกจากนี้ผู้เสียชีวิตเนี่ยเคยเล่าเคยเล่าประวัติของสามีตัวเองให้กับเพื่อนฟัง
บอกว่าสามีเนี่ยไม่ธรรมดานะมีคดีติดตัวที่ไต้หวัน
แล้วก็หลบหนีมาอยู่ประเทศไทยเพราะอยากจะหนีคดีช่อกงเรื่องบัตรคอนเสิร์ตนี่แหละค่ะ
ท้ายที่สุดนะก็ต้องโดนจับอยู่ดี